ผู้ชมครับมีงานศพงานหนึ่งที่จังหวัดตรังนะครับ
น้องสาวของผู้ตายเนี่ยนะผู้ตายนี่ก็เป็นคุณยายอายุเยอะแล้ว
อยู่ดีก็มีอาการลักษณะเหมือนกับถูกผีเข้า

มีอมเทียนด้วย เห็นไหมญาติญาติต้องคอยจุดไฟต่อเทียนให้แกอมเทียน
เห็นไหมฮะนี่ญาติพี่น้องลูกหลานก็เข้ามารุมล้อมกันนะครับ

นี่คือน้องสาวของผู้ตายนะฮะ
ผู้ตายที่มี งานชาปนกิจศพกันเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณยายเรือนหนูผันอายุเก้าสิบสามปี
คุณยายเรือนแกเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
นี่เป็นช่วงที่ญาติญาติกำลังขนลงศพคุณยายขึ้นเมนเผาศพวัดทุ่งหวัง
ที่ตะบนโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง

น้องสาวของแกนี่ มีอาการเหมือนกับผีเข้า
นั่งอมเทียนพูดสั่งเสียลูกหลาน
ทีแรกทุกคนก็คิดว่าเออใช่หรือไม่ใช่
แกอาจจะเป็นอะไรขึ้นมาช่วงจะเผาพี่สาว
แต่แกเรียกชื่อทุกคนได้อย่างถูกต้อง
ทั้งที่บางคนแกก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอลูกหลานคนอื่นไม่
ไม่ได้เจอเหมือนกับคุณยายที่เสียชีวิต
นี่ฮะแกเรียกชื่อถูกหมดเลย
ทุกคนในงานก็ตกอกตกใจเชื่อว่าคุณยายเรือนเนี่ยมาเข้าสิ่งร่างน้องสาว
ที่หลายคนเชื่อแบบนี้นะครับเพราะว่าแกยังบอกที่ซ่อนทรัพย์สมบัติต่าง
ที่คุณยายเก็บเอาไว้ได้ด้วยนะฮะที่คุณยายเรือนเก็บเอาไว้ฮะ
แล้วพอไปค้นไปหานี่เจอหมดเลยนะฮะว่าชิ้นนั้นอยู่ตรงนี้ชิ้นนี้อยู่ตรงนั้น
น้องสาวคุณยายเรือนคนนี้ไม่เคยเป็นร่างทรงที่ไหนมาก่อนด้วยนะฮะ
อยู่ดีมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนี่ครับ ถามว่าแล้วเป็นนานไหม
อาการลักษณะแบบนี้ เป็นจนเสร็จพิธีชาปนกิจคุณยายเรือนนะฮะ
แกถึงกลับมามีอาการปกติ งานศพของคุณยายเรือนนะครับ ค่ะ
นี่ฮะนอกจากเรื่องของน้องสาวเมื่อสักครู่นี้นะครับ
มันก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะคือคุณยายเนี่ยแกสั่งเสียลูกหลานเอาไว้
บอกถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยนะนี่คุณยายเรือนนะครับ
ภาพของยายเรือนเก้าสิบสามปีแล้วเสียชีวิตด้วยโรคชะลา
บอกลูกหลานสั่งเสียไว้เลยบอกถ้าเกิดเป็นอะไรไปตายไปเนี่ย
ไม่เอาดอกไม้แม้แต่ดอกเดียว ไม่ต้องมีเลย
ให้ใช้ผ้าขาวม้าเห็นไหมฮะเอาผ้าขาวม้ากับผ้าถุงอะ
เอามาตกแต่งประดับประดาษที่งานศพ
แล้วช่วงเผาศพนะวันเผาศพคุณยายเรือนสั่งเสียไว้
บอกให้มีการโยนเหรียญโปรยทานด้วย

คุณยายบอกว่าต้องการให้ลูกหลานหรือว่าคนที่มาร่วมงานอะ
ได้เงินได้ทองไปใช้บ้างค่ะอ่านอกจากเหรียญนะครับ
ก็จะมีกระดาษที่เขียนตัวเลขเอาไว้
หลังจากเสร็จงานชาปนกิจศพ เจ้าภาพก็ประกาศให้ผู้มาร่วมงานเนี่ย
หยิบได้เลย ผ้าขาวม้ากับผ้าถุงของคุณยายเรือน
อ่า แกบอกจบงานให้หยิบไปใช้กันได้เลยนะ
นี่ฮะสองร้อยห้าสิบผืนค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านกว่า
ถูกต้องนี่เห็นไหมฮะเอาไปใช้ได้
ผ้าถุงก็ใช้ได้ผ้าขาวม้าก็ใช้ได้
คือมันก็ดีกว่าไปใช้อย่างอื่นแล้วก็ต้องเผาทิ้ง
เพราะว่าทำอะไรทำไม่ได้มันโผทิ้งเปล่าๆ ถูกไว้ลูกหลานได้ใช้ คนร่วมมาได้ใช้